มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย

คือเปียร์ไปแล้วแล้วไม่ยอมส่งต่อ
เอาแล้วหน้าที่ส่งต่อเป็นของใครล่ะ

ถูกต้องค่ะเท้าบอกทำแบบนี้ไม่ได้
เจอตรูแน่นอนไปดักตบลูกแชร์จนถึงตลาด

พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่มึงออก

เสียงมันวุ่นวายมากจริงๆอะคุณแล้วมันมาจากอารมณ์ล้วนๆเลย ใช่
เวลาตะโกนมันอาจจะไม่จับไม่ได้จับไม่ได้สับหน่อยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่มันเป็นความโมโหจริงๆเท้าแชร์คือคนเสื้อดำเนี่ยนะคะ เอามีมีดด้วยเนี่ย
มีมีดเอามีดทิ้งก่อนส่วนลูกแชร์อยู่บนรถกระบะ
รถกระบะคันนี้จอดขายแตงโมอยู่ในตลาดนัดแห่งหนึ่งพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เสื้อดำก็คือเท้าแชร์กะจะไปตบลูกแชร์ถึงจุดขายของ
แต่ลูกแชร์กระโดดลงจากรถกระบะแล้วก็วิ่งหนี
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวงกลมเนี่ยวิ่งหนีหายไปเลย
เท้าแชร์ทำยังไงล่ะทำยังไงมันโมโหแล้วเนี่ยค่ะ
คว้าแตงโมทุ่มลงพื้นแบบนี้ทำลายข้าวของแบบนี้
แต่สรุปสุดท้ายแล้วแตงโมลูกนี้ที่ทุ่มลงพื้น
ก็ยังไม่ใช่เจ้ายังไม่ใช่ของลูกแชร์อยู่ดีเพราะว่าลูกแชร์มารับจ้างขายแตงโม
สรุปสุดท้ายก็ต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยเนี่ยนะคะ
คลิปนี้คนโพสต์ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมาย
อย่างไรก็ตามค่ะก็มีการ เตือนกันเอาไว้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำแบบนี้
หนี้หรือว่าเท้าแชร์ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเรื่องการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ผิดพรบทวงหนี้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้ามพูดจาดูหมิ่นลูกหนี้
และห้ามข่มขู่ใช้ความรุนแรงด้วยนะคะ
เข้าใจแหละว่าทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที
แต่ว่าลองหาวิธีอื่นดูนะคะแจ้งตำรวจก็ได้ไหม ใช่
คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะติดตามข่าวเช้าหัวเขียวมาหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ
ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยค่ะ